ข่าวใส่ไข่ ใหม่ สด ให้เยอะ กลับมาค่ะ อ้าวโอเคนะครับวันนี้ไปดูเรื่องของ วันนี้
ท่วมแน่เลยเนี่ย ตกเยอะมากเลย ไม่ใช่ เยอะตกทั้งวันนะ
ปีนี้เขาถึงบอกว่ากลัวน้ำท่วมแต่ก็ เขาเชิญนักวิชาการมา
เริ่มมาดูนานแล้วนะแม่ฮะเขาเชิญนักวิชาการที่แบบที่ผู้สันทัศน์เกี่ยวกับ
การระบายน้ำมาดูแล้ว แต่เขาก็บอกว่าทางเขาก็มีการโต้

เวลาเห็นฝนตกช่วงนี้นะสมมุตินอนอยู่อย่างเงี้ย
ธรรมดาเนี่ยจะตกมาปื๊ดแล้วก็หายไป

แต่อันนี้คือตกแบบ
ยาวตกแรงและยาวนานมากเลย
วันก็วันนี้ก็ถึงถามว่าวันนี้เห็นแดดกันหรือยังอะกรุงเทพอะ

ที่ขนาดบ้านบนดอยที่ชาวเขาอยู่กันท่วมนะแม่

ปีนี้ข่าวข่าวเสนอน้ำท่วมน้อยไง
หลายอย่างทั้งปัญหาการเมืองทั้งแบบว่าโควงโควิดอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งโควิดก็ยังอยู่กับเราในทุกๆวัน นายกนายกเรา
ไปที่นึงเขาบอกอุ้ยเหมือนการวัดกำลังพลกันหรือเปล่าเขาว่ากันว่า
ไปดูเรื่องของโควิดในวันนี้ก่อนนะคะ

แล้วก็ผู้เสียชีวิตนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดราย
ซึ่งตอนนี้ยอดรวมผู้เสียชีวิตสะสม

ที่เราได้รับบริจาคมาจากทางสหรัฐอเมริกานะคะไฟเซอร์
ที่บอกว่าจะเข้ามา สองจุดห้า ล้านโดส
เราได้มาแล้ว หนึ่งจุดห้า ล้านโดส

ก็ถามกันไปว่าอ้าวแล้วเมื่อไหร่เราจะได้อันนี้ล่ะ
คุณอนุทินชาญวิรากุลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้
บอกว่าเรื่องของการส่งมอบวัคซีนไฟเซอร์บริจาคนะคะที่เหลืออีกหนึ่งล้านโดสเนี่ย
แต่รัฐบาลไทยยังไม่ส่งเอกสารตอบรับเป็นประเด็นนี้ขึ้นมานะคะ
ท่านบอกว่าได้ตรวจสอบกับกระทรวงการต่างประเทศแล้วยืนยันว่า คุณอนุทินบอกไม่เป็นความจริงค่ะ
ยังไม่ได้นำเสนอหรือว่าตอบสนองใดทั้งสิ้นนะคะ
กรณีที่บอกว่ากระทรวงสาธารณสุขหรือว่ารัฐบาลไทย ไม่ยอมลงนาม
หรือว่ารับวัคซีนบริจาคนั้นเป็นไปไม่ได้
เรื่องนี้เป็นเรื่องของรัฐบาลกลางของสหรัฐกับรัฐบาลไทยค่ะ
โดยการติดต่อประสานงานจะต้องมีลักษณะทางการทูต
เหมือนคราวที่แล้วที่ได้รับบริจาค หนึ่งจุดห้า ล้านโดสมานะคะ
ซึ่งสถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาประจำประเทศไทย
ก็จะต้องมีการออกจดหมายมายังรัฐบาลไทย
เพื่อแสดงความจำนงในการจะบริจาควัคซีนให้กับประเทศไทย
บอกว่ามีจำนวนเท่าไหร่เงื่อนไขเป็นยังไง
ยืนยันว่าตอนนี้ยังไม่ได้รับจดหมายในลักษณะดังกล่าว
แล้วก็ทั้งสองหน่วยงานยังไม่ได้รับการประสาน

ก็จะอธิบายชี้แจงกันมาเป็นคนละประเด็นคนละมุมกันนะคะ
คือทางทางอเมริกาเองของสถานทูตบอกว่าเอาล่ะ
ของไทยเนี่ยยังไม่เซ็นเอกสารไป

ก็ยังไม่ได้มีการส่งเรื่องมาก็เลยยังไม่ได้เซ็น

คุณสุดารัฐเกยุราพันธ์นะฮะหญิงหน่อยนี่แหละ
คุณหญิงหน่อยเขาก็บินไปพบคุณแทมมี่
ปรากฏว่าคุณแทมมี่เขาบอกว่าเขารอส่งวัคซีนเนี่ยหนึ่งล้านโดส

อันนี้คือคุณแทมมี่เนี่ยเขาเป็นคนบอกไปนะครับแล้วก็บอกว่าเนี่ย
ทำไมยังไม่ส่งล้านโดสเพราะประเทศไทยยังไม่ตอบเอกสารมา

เขาก็ไปพบคุณแทมมี่ดักเวิร์ดดักเวิร์ดนะฮะ
เป็นสมาชิกวุฒิสภาแห่งสหรัฐอเมริกา พรรคเดโมแครตเนี่ย
ปรากฏเขาเป็นครึ่งไทยไง

แล้วก็คุณหญิงสุดารัฐกับวุฒิสภาเทมมี่
เกี่ยวกับเรื่องโควิดการต่อสู้กับการระบาดโควิด
เนี่ยซึ่งสวแทมมี่มีส่วนสำคัญในการสนับสนุน
ไอ้สองล้านห้าแสนโดสเนี่ยเขาเป็นคนไปเสนอให้กับโจไบเดน
ถูกต้องไหมฮะปรากฏว่าคุณโจไบเดนเนี่ยก็ให้เรามาอเมริกาแล้วกันใช้คำว่าอเมริกาเนี่ย
ประเทศสหรัฐอเมริกาให้เรามาสองล้านห้าแสนโดส
แต่ที่เรารู้กันมาตลอดคือเราส่งมาแล้วเนี่ยหนึ่งล้านห้าแสนโดส

แต่ขนาดนี้รัฐบาลไทยยังไม่ส่งเอกสารตอบรับมาเลย

อย่างที่เราได้มีการเล่าไปแล้วเมื่อสักครู่หนึ่งนะคะ
ก็เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไง
สำหรับหนึ่งล้านโดสนี้จะเข้ามาเมื่อไหร่นะคะ

คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยสงขานครินค่ะมีการทดลอง
ทดสอบกันสักนิดนึงเรื่องของภูมิคุ้มกันแล้วก็ความปลอดภัยจากการได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข็มที่สาม
โดยมีการทำการศึกษาในกลุ่มประชากรที่ได้รับการฉีดวัคซีนซีโนแวคไปแล้วสองเข็มนะคะ
ก็มีการทดสอบอายุระหว่าง สิบแปดถึงหกสิบ ปี

ฉีกเข้าไปที่กล้ามเนื้อค่ะจำนวนสามสิบคน
อันนี้ฉีดเข้าในผิวหนังจำนวนสามสิบเอ็ดคน
ระยะศึกษาอยู่ที่ สี่ถึงแปด สัปดาห์
ก็คือฉีกเข้าในผิวหนังจำนวนสามสิบสี่คน
ระยะศึกษาคือ แปดถึงสิบสอง สัปดาห์

ก็พบว่ากลุ่มที่หนึ่งที่ฉีดเข้ากล้ามเนื้อนะคะ

หรือปริมาณหนึ่งต่อห้าโดสนี่นะคะก็ฉีกเข้าในผิวหนัง
ระดับภูมิคุ้มกันเพิ่มสูงขึ้นเป็น
มันก็จะต่างกันอยู่ประมาณสามร้อยนิด
จากเดิมหลังจากฉีดวัคซีนซีโนแวคสองเข็ม
นอกจากนี้ในระดับภูมิคุ้มกันในการยับยั้ง
การเข้าสู่เซลล์ของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุเดลต้า

จากเดิมที่มีการฉีดซีโนแวคสองเข็ม
ก็คือเอาจริงแล้วการที่เขาทดสอบกันมา
ฉีดเข้าในผิวหนังคือใช้ปริมาณวัคซีนที่น้อยกว่า
จากการศึกษาเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะบอกว่ายับยั้งเชื้อได้มาก
แล้วก็สามารถที่จะต่อต้านสายพันธุเดลต้าได้ด้วยนะคะ
ส่วนการตอบสนองของเซลล์เม็ดเลือดขาวอันนี้
หรือว่าเซลล์ที่ต่อโปรตีนหนามแหลมของเชื้อโควิด
แล้วก็อาการข้างเคียงเจ็ดวันหลังจากมีการได้รับวัคซีนเข็มที่สาม
ก็พบว่าการฉีดในผิวหนังจะมีอาการแดงบวมมากกว่าการฉีดเข้ากล้ามเนื้อ
แต่ถ้าเป็นการฉีดในกล้ามเนื้อที่ฉีดเข้าไปเหมือนที่เวลาเราฉีดกันปกติเนี่ยค่ะ
ลักษณะอาการก็คืออาจจะมีลักษณะแบบเป็นไข้มากหอบมีอาเจียน
อาการก็จะแบบมากกว่าแต่ถ้าเกิดฉีดเข้าในผิวหนัง
ก็คือตื้นเลยเนี่ยอันนี้อาการเนี่ยก็จะแบบค่อนข้างเบากว่า
แต่มันจะเป็นลักษณะคือมันจะไปแดงตรงผิวที่เห็นชั้นผิวหนังมากกว่า
อะไรอย่างเงี้ยการฉีดวัคซีนจริงมีอยู่ประมาณสามอย่างค่ะ
มีฉีดเข้ากล้ามเนื้อเนอะ เหมือนที่เราฉีดกัน
แล้วก็จะมีฉีดใต้ผิวหนังเขยิบขึ้นมานิดนึง
ลักษณะเข็มมันก็จะเอียงประมาณสักแบบสี่สิบห้าองศา
อีกอันหนึ่งคือฉีดในผิวหนังคือบนบนผิวเลยเนี่ยค่ะ
ประมาณสิบถึงยี่สิบองศาเท่านั้นเวลาเราไปฉีดยากันนะคะ
ก็มีการทดลองออกมาทดสอบออกมาก็ค่อนข้างประสิทธิภาพดี
แต่ที่แบบว่าตอนนี้เขายังไม่ค่อยได้มาฉีดในผิวหนังกันเพราะว่า
มันต้องใช้ความแบบ ความแบบว่า
มีความสามารถแล้วก็มีความเชี่ยวชาญด้วยถึงจะฉีดแบบในผิวหนังได้
ตอนนี้เขาก็เลยยังไม่ได้เริ่มคือเมื่อก่อนเนี้ยคือเขาใช้ฉีดพิษสุนัขบ้า

ใต้ผิวหนังมันจะแบบความแพ้จะน้อยกว่าฉีดเข้าไปลึกเนี่ยเหรอคะ
อาการข้างเคียงที่เราจะเจออย่างเช่นหมอ
ก็จะมีไข้บางคนจะเป็นไข้ใช่ป่ะคะ
มีอาเจียนมีหอบมีเหนื่อยอะไรอย่างนี้
แต่พอฉีดไปบนแบบว่าในผิวหนังแค่มันตื้นอย่างนี้ค่ะ

แต่มันจะเป็นแค่ปลายเข็มมันอยู่ตรงนี้
เหมือนเนื้อเรามันก็จะกลายเป็นแดงเป็นจุดอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้

ฉีดตื้นกว่าฉีดโบท็อก เพราะโบท็อกไม่ต้องฉีดมันจะเข้าไปในชั้นไอ้นั่นเหมือนกันนะชั้นกล้ามเหมือนกันนะ ผิวเลยพี่
นั่นแหละก็ต้องรอดูกันต่อไปถ้าเกิด
น่าจะใช้เข็มเหมือนกับเข็มเล็กเข็มอินซูลินเข็มอะไรอย่างนี้
ใช่เพราะใช้ปริมาณแบบว่าวัคซีนน้อยน้อยลงด้วยค่ะ
อันนี้หนึ่งอันนี้ใช้แค่ศูนย์จุดหนึ่งเอง
ดังนั้นถ้าสมมุติว่าในหนึ่งโดสเนี่ยสามารถแบ่งให้คนได้อีกห้าคน
ก็ต้องลองดูว่าจะยังไงเห็นว่าภูมิก็ไม่ได้ต่างกันมาก

เดียว ดิฟกันอยู่นิดนึง นะเอ้า ใช่ รอดู
ไปดูอีกเรื่องหนึ่งนะครับก็ทางตำรวจก็บอกแล้วนะว่าเจ็ดวันต้องรู้ผลนะฮะ
เรื่องของการที่ตำรวจชุดหนึ่งเนี่ยอุ้มแม่ค้าออนไลน์ไปก็คือปลา
คุณปลาเนี่ยนะฮะไปรีดเงิน คือถ้าผิดจริงเนี่ยเขาบอกมีโทษทางวินัยนะครับ
วันนี้คุณผู้ชมครับพลตำรวจเอกวิษณุประสาททองโอสถนะครับ
ท่านเป็นเจรตำรวจแห่งชาตินะฮะ ก็สั่งตรวจสอบกรณีตำรวจอ้าง
เป็นชุดปฏิบัติการของจังหวัดสงขลาบุกไปอุ้มแม่ค้าออนไลน์นะฮะ
เพื่อเรียกรับเงินห้าล้านบาทกับกรณีตำรวจตะเวนชายแดนเนี่ยนะฮะ
บุคคลบ้านเรียกเงินแลกไม่ให้ดำเนินคดีที่จังหวัดเชียงรายสามแสนบาท
แต่สุดท้ายแล้วกลับส่งดำเนินคดีเล่นพนันออนไลน์ เนี่ยนะฮะอืม
คือเบื้องต้นเนี่ยนะครับก็ทราบว่าที่จังหวัดสงขลาก่อนนะฮะ
ผู้ร้องเรียนเนี่ยนำเอาคลิปแล้วก็เอกสารมาเปิดเผย
ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
ส่วนอีกกรณีหนึ่งนะฮะก็เป็นตำรวจตะเวนชายแดนนะครับ
ในพื้นที่แม่สายที่เชียงรายนะครับก็มีการตรวจค้นของกองร้อยตะเวนชายแดนสาม
โดยทั้งสองกรณีนี้จะมีการลงพื้นที่ไปตรวจสอบด้วยนะครับ
เพื่อให้ปรากฏข้อเท็จจริงและจะต้องทราบผลภายในเจ็ดวันทั้งสองคดีนี้นะฮะ
ก็นี่แหละครับก็คือ หลายคนก็บอกว่าโอ้โหท็อปฟอร์มมากพักนี้นะฮะ
ล่าสุดนะฮะผลโทษนะฮะ ล่าสุดเนี่ยนะครับ
ทางตำรวจตรียิ่งยศเทพจำนงนะครับท่านก็เป็นโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ท่านก็กล่าวนะฮะถึงกรณีแม่ค้าออนไลน์ที่จังหวัดสงขลาเนี่ยนะฮะก็คุณปลาเนี่ย
ไปยื่นร้องขอความเป็นธรรมนะครับหลังมีเจ้าหน้าที่บุคคลบ้าน
แล้วก็ยึดเงินไปสิบล้านหลังจากนั้นคืนไปแล้ว
แต่ว่าขอห้าล้านเพื่อแลกกับการปล่อยตัวนะครับ
ทำตามขั้นตอนของระเบียบกฎหมายทุกอย่าง

กับตำรวจมีสิทธิ์นะครับหากไม่รับความเป็นธรรมก็คิดว่าตำรวจทำไม่ถูกต้อง
ก็สามารถไปไปร้องไปแจ้งความได้เลยนะฮะ ซึ่งทางด้านพลตำรวจตรี
ความสบายใจของสังคมอืม เนี่ยนะฮะแต่จริงจริงแล้วเอ่อ
ตอนนี้เราดูก็มีประเด็นเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายจริงยังมีอีกเรื่องหนึ่งนะที่ว่า
เป็นตำรวจเนี่ยไป อารวาสร้านส้มตำอะ โอ้โหถือปืนอันนั้นน่ะ โอ้โหอันนั้นอันนั้นอันนั้น อืม
อันนั้นก็สะดาวเหมือนกันเพราะอันนั้นเนี่ยรู้สึกว่าทางทางเจ้าหน้าที่ทางทะเลเนี่ย

ที่มันเกิดเพราะว่าตำรวจนายนี้ขับรถกระบะคันหนึ่งไปจอดไปที่หน้าร้านเขา
พอหลังจากนั้นเสร็จปุ๊บข้ามไปฝั่งตรงข้าม
ไปบ้านของเพื่อนฝั่งตรงข้ามอ่าเพื่อนเนี่ยชื่อโบริ่งอืมอ่า
เป็นผู้ชายนะข้ามไปฝั่งตรงข้าม
ไปจอดรถเอาไว้เนี่ยสองวันวันแรกเนี่ยตั้งแต่ประมาณหกเจ็ดโมงเช้า

ไปจอดเนี่ยตั้งแต่ประมาณสักแปดเก้าโมงเช้า
จนถึงห้าโมงเย็นก็มีปัญหาเกิดขึ้น

ตำรวจคนนี้บอกว่าให้ออกมาถอยรถหน่อย
ปรากฏตำรวจคนนี้เขาน่าจะไม่พอใจหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะเขาก็ไม่ออกมา
สุดท้ายห้าโมงเย็น เดี๋ยวลองให้น้ำหาภาพมาหน่อย
ก็ห้าโมงเย็นนะฮะออกมาคือเขาขับรถกระบะไปจอด
แต่พออยู่ดีพอข้ามกลับมาดันมาขี่รถมอเตอร์ไซค์คนอื่นเขาออกไป
คือไม่ยอมขึ้นรถตัวเองมาขี่รถมอเตอร์ไซค์ขึ้น
เขาออกไปชาวบ้านเขาก็บอกเอ้ย
เอาไปไม่ได้นะมันรถเขาไปขับได้ยังไงพี่
ไปเอาเขาได้ยังไง เออไปเอาเขาได้ยังไงรถพี่อยู่นี่ ปรากฏตำรวจคนนี้เนี่ย ลงมาเสร็จ
ปุ๊บถามเลยเฮ้ยพวกมึงเนี่ยมีนี่นี่นี่นี่พวกมึงเนี่ย ค้ายาใช่ไหมเนี่ยฮะใส่ใส่เสื้อเนี้ยใส่เสื้อเนี้ย ลายลายเนี่ย หลังจากนั้นก็มี
เขาขี่รถมอเตอร์ไซค์มาที่นี่เพราะมาซื้อส้มตำ เอ้า

หลังจากนั้นเอามีดจี้คอเขาไว้นะเอา

ก็ถามบอกพี่มันคืออะไรนี่พี่เล่นกันหรือเปล่า

ไหน เมื่อกี้นี่ที่เขาพ่นคุณเห็นไหม

อันนี้คือทางฝั่งของลุงคนนี้เขาเป็นเจ้าของร้านเสริมสวยกับเมียเขา

ปรากฏตาคนนี้ไม่พอใจนะฮะที่ลุงคนนี้มามาห้ามมาโวยวายเขา

บ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามนั่นนะฮะเห็นไหมฮะหลังคาน้ำเงินน้ำเงินนั่นน่ะ
โบลิ่งก็พยายามห้ามนะอย่าไปทำเขาพี่อย่าไปยุ่งกับเขา
เนี่ยฮะ ถือมาแล้วเนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ อืมมาดู
วิ่งกันโอ้โหขอโทษนะฮะภาษาชาวบ้านเขาวิ่งกันตีนแตก

แล้วคือตำรวจในนี้เนี่ยก็คือเป็นถึงแบบชั้นศัลยบัตรอะ
ถูกไหมฮะเป็นสารวัตรเป็นพันธบรวจโทอะ
ก็อาจจะมีการไปเซ็นเบิกปืนมาไว้กับตัวเองหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
ไม่แล้วคนนั้นเขาไม่มีความผิดอะไรไปทำกับเขาอย่างนั้น
เกี่ยวข้องเลย แล้วก่อนหน้านี้ถ้าภาพเรามีอะอยากให้ดูหน่อย อะไรเลยอะ

เนี่ย เขามาซื้อของ

แล้วบอกเป็นสเปรย์พริกไทยแต่จริงมันคือแอลกอฮอล์
ป้า ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ป้า
ถ้ามีภาพแรกคุณจะเห็นเลยนะว่า
ตำรวจคนนี้เนี่ยนะพันตำรวจโทคนนี้เนี่ยนะฮะ
คือ เอาหินเนี่ยนะฮะเป็นก้อนกรวดที่อยู่แถวนั้นเนี่ยไปวางบนรถตัวเอง
ฝากระโปรงรถตัวเองแล้วบอกว่าเนี่ยพวกมึงค้ายา

ใช่หยิบก้อนกรวดไปวางบนฝากระโปรงรถตัวเองแล้วบอกเนี่ยยา

ยาเสพติดพวกมึงมียาเสพติด
คือชาวบ้านชาวช่องแถวนั้นเขาบอกเลยบอกว่า
ตำรวจนายนี้เนี่ยนะฮะลักษณะเหมือนคนเมาแต่ไม่ได้กินเหล้า
ไม่รู้เมาอะไร อืม แต่เป็นตำรวจ เป็นตำรวจพันตำรวจโทเลย
พันตำรวจโท นี่นี่นี่นี่ เนี่ยนะฮะ คือล่าสุดเนี่ยนะครับ
ก็เนี่ยนะใช้สเปรย์แอลกอฮอล์ฉีดใส่หน้าแต่เขาบอกว่าเป็นสเปรย์พริกไทย
แต่แต่น่ากลัวตรงปืนยาวเนี่ยไปเอามา
ก็ใช่ไงเนี่ยนะเอาเอามีดเล็กเห็นไหมจะแทงชายเสื้อฟ้า
แต่จริงแล้วชายเสื้อฟ้าคนนู้นเขาไม่ได้จะแทงเพราะเป็นคนรู้จักกัน
ไอ้เสื้อฟ้าคนนั้นน่ะคือโบลิ่ง

ตรงข้ามบ้านคือตำรวจคนนี้มาบ้านโบลิ่ง

แต่ที่เอามีดเอาไปจี้คอทางฝั่งของเสื้อเหลือง

แต่ท็อปฟอร์มในทางที่ดีจะดีกว่า

ภูมิกับโจ้อะนั่นก็เหมือนกันนะ

ปฏิบัติหน้าที่ที่สมกภที่พิศนุโลก เมาหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกันไง
เขาบอกว่าเมาแต่เขาไม่ได้กินเหล้าอืมแต่ว่าก็ไม่รู้ก็งง
ทุกคนก็งงหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นแล้วทำไมถึงเอาหินมานับ
เป็นเป็น เป็นยาเสพติด เป็นยาเสพติดไม่แล้วไปเอาปืนมาแล้วเขาไม่ได้มีความผิด

ซื้อส้มตำแล้วไปตีเขาไปถีบรถเขาอย่างนั้นน่ะ
นี่ไงคือถึงได้บอกพักนี้มีแต่เรื่องท็อปฟอร์มนะ
จากข่าวที่เมื่อกี้พี่อ่านอันแรกไปด้วย
ใช่ โอ้คุณดูดิเนี่ยช่วงนี้มีอะไรบ้างอะตั้งแต่ภูมิกับโจ้ นะมาอีกอะ ไหมคะอันนั้น

นะมาเรื่องเงินที่ เมื่อกี้เนี่ยสิบล้าน เชียงราย
ที่ไปยึดคนขายแม่ค้าออนไลน์ นั่นน่ะนั่นน่ะเออแล้วก็มาเรื่องนี้
โอ้โหเยอะมากเลยนะ ตำรวจล้วน ๆไม่แต่เดี๋ยวนายกเขาบอกเขาจะปฏิรูปเออวงการตำรวจแล้วเดือนนึงเนาะเดือน

ฮะ ก็รอดู เพราะเดี๋ยวนายกเขาบอก รอดูค่ะ ก็ปฏิรูปไงคะรอดู
เครื่องวงการตำรวจใหม่ทั้งหมด
ยกเครื่องไงบางคนก็มีตำแหน่งอยู่ตั้งนานแล้วก็ต้องรอไปตามตำแหน่งเปล่า

ถูกไหมฮะ รอดู เขาว่าอย่างนั้นเขาจะล้างบางอะเนาะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็เดี๋ยวต้องอย่างที่คุณรถเมย์บอก
หลายเหตุการณ์จริง ไม่มันมันเหมือนไปซ้ำเติมประชาชนจริง

นั่งอ่านข่าวแล้วก็ทำรายการเนี่ยนะ มีเรื่อง
บางทีเรามียศมีตำแหน่งหรือ
นะว่าตำรวจที่แบบตำรวจที่ดีก็มี ตำรวจที่ดีก็มีนะแต่พอแบบมันมีแบบนี้เกิดขึ้นโอ้โห ดีก็มีเยอะ
มันประชาชนเขารู้สึกว่าเขาไม่สบายใจไงบางทีพกปืนในขณะที่ตัวเองไม่ได้ปฏิบัติหน้าที่อย่างเงี้ย

ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถึงเวลาเสร็จปุ๊บจะบอกว่า

หรืออะไรยังไงหรือเปล่าได้รับมอบหมายมาหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับชาวบ้านเขาด้วยนะ

คำถามสังคมยังถามอยู่ว่าตำรวจไปจับที่อีสานทำไมต้องเอามากาญจนบุรี
เอาล่าสุดเขาจะฟ้องหมอเขาฟ้องหมอปลาแล้วไง
ทำไมอะ เขาแจ้งความหมอปลาแล้วนี่ไง เอาขึ้นมาให้ดูสิอะที่ทนาย เออ นี่ไง เมื่อวานที่สัมภาษณ์หมอปลานี่ใช่ไหม เมื่อคืน
ตำรวจใช่ไหม ตำรวจที่สุวรรณภูมิที่ร้อยเอ็ด
นะฮะก็เลยรู้สึกจะมีการวันนี้มีการแถลงด้วยนะครับ
แล้วก็ทางฝั่งของทนายเดชา
ก็ได้มีการโพสต์วันนี้ตั้งแต่เช้าเลย
บอกว่าตำรวจคือจะเอาเรื่องหมอปลากับพักพวก
ที่ไปกล่าวหาว่าไปมีส่วนเกี่ยวข้อง
หรือส่วนผัวพันกับเรื่องของที่วัดท่าผู้
ที่กาญจนบุรีว่าเหมือนไปแจ้งความตำรวจไม่รับอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องนั้นเขาไปแจ้งความกรณีที่ที่หมอปลาบอกว่า
คนถูกจับที่ร้อยเอ็ดสุวรรณภูมิ แล้วก็ตำรวจไปไปเหมือนกับไปรับเงิน อีสานร้อยเอ็ดอืม
แล้วก็ส่งมาที่กาญจนบุรีที่สถานบำบัดแห่งนี้

ไปรับเงินเขาห้าหมื่นหกหมื่นอะไรอย่างนี้

ประมาณอย่างนี้คือทางตำรวจเขาก็เลย จะฟ้องหมอปลา
แต่ก็มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้หมดเลยอะ
มันเหมือนแบบว่าเหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกเหมือนกันเนาะ
นี่แหละครับก็ตอนนี้ก็เป็นประเด็นอยู่เหมือนกันว่า
สุดท้ายแล้วคือจะยังไงเพราะหมอปลาแกก็บอกแกก็บริสุทธิ์ใจในสิ่งที่แกพูด
เพราะว่าทางฝั่งของเจ้าทุกข์เองเนี่ยเขาบอกมาแบบนั้น
ก็มีคนเล่าให้เขาคือพ่อแม่ของเด็กเขาว่าอย่างนั้น
เขาว่าอย่างนั้นว่าเขาจ่ายไปอย่างนี้จริงนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย

ไปดูสะพานซูตองเป้ค่ะเป็นสะพานไม้ไผ่ที่เรียกว่า
พี่เคยได้ยินไหม ยังค่ะพี่จะขอเล่าข่าวนายก
โอ้ตายแล้วเราก็เพลินเห็นไหมหนูจะไปซูตองเป้แล้วเนี่ย เออเราจะไปข้ามอยู่ที่ไหนอยู่
ที่พม่าป่ะ แม่ห้องสอนเหรอ แม่ห้องศร เดี๋ยวมาเล่าเดี๋ยวมาเล่าเรื่องนี้
ค่อยซูตองเป้เดี๋ยวแป๊บนึงเพราะวันนี้มีคนพูดถึงว่า
นายกก็ลงพื้นที่น้ำท่วม รองนายกก็ลงพื้นที่น้ำท่วม
นักข่าวสองที่เขาก็เลยดูว่าคนที่ไปกับนายกเนี่ย
มีสอสอไปกี่คนเพราะเขาก็มีการบอกว่า
เอาละมันเหมือนเป็นการวัดกำลังพล วัดกำลังพล
ที่จริงแล้วเมื่อวานนี้วันก่อนเนี่ยลุงป้อมเขาออกมาพูดอยู่แล้ว
เขาบอกเป็นไปไม่ได้หรอกที่สามปอจะไม่รักกัน
จะไม่รักกันก็ต่อเมื่อตายจากกันเท่านั้นเองนะครับ
ปรากฏว่าวันนี้นายกไปลงที่ เอาเอาของรองนายกก่อน

ซึ่งการแยกตัวลงพื้นที่ระหว่างนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา

ในการลงพื้นที่ติดตามการดำเนินงานการเตรียมความพร้อมของหน่วยงานต่าง
ปรากฏว่าหลายฝ่ายเนี่ยก็จับตามองกัน
ว่าคนที่ไปกับนายกเนี่ยสอสอมีกี่คน
แล้วก็สอสอที่ไปกับรองนายกและหัวหน้าพักเนี่ยมีกี่คน
โดยการติดตามความพร้อมการบริหารจัดการน้ำหลากในพื้นที่รุ่มต่ำของรุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาตอนล่าง
โครงการส่งน้ำบำรุงรักษาบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเนี่ย ปรากฏลองนะโอ้โห
แก่นำพักพลังประชารัฐรวมถึงสอสอห้าสิบห้าคนไปลงพื้นที่ด้วย
ปารีนาไกรคุบกวนรองนายกล้ม เช็ดพื้น เช็ดพื้น เอาคุณปรินาไปกับ
ไปด้วยนี่นี่คุณเอ๋ไปด้วยแต่ปรากฏคุณเอ๋บอกเนี่ย
เมื่อวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเพราะเอิญได้ข่าวว่าท่านรองนายกท่านหกล้ม
ก็เลยกลัวพื้นเนี่ยเปียก ปารีนาก็เลยเช็ดพื้นมีเสียงปารีนาไหมจ๊ะ
ลองไปฟังเสียงปรินาสักนิดหนึ่งก่อนนี่นี่นี่นี่นี่ นี่นี่ ภาพไว้ด้วย
เช็ดพื้นคือเขาก็บอกว่าเมื่อคราวเมื่อคราวที่แล้วเนี่ย
หัวหน้าไปงานที่สมุทรปราการท่านลื่นล้มเพราะทางบันไดมีน้ำ
ปารีนาไม่สบายใจวันนี้ปารีนามาอยุธยาเห็นฝนตกเป็นระยะระยะ
พอทราบว่าลุงป้อมใกล้มาถึงจึงรีบถูพื้นให้แห้ง
ป้อมลงรถมาเจอปรินาถามว่าทำไมไม่ไปเพชรบุรี
คล้ายอยากให้ปรินาเนี่ยนะฮะไปเพชรบุรี
ปรินาตอบว่าหนูก็ติดตามลุงไปทุกครั้ง
ว่างตามปกติค่ะหนูว่างตามปกติค่ะ
ไปฟังเสียงคุณปรินาสักนิดนึงเช็ดพื้นใหญ่นะคะ

ปกติก็
ติดตาม ถ้าว่างก็จะติดตามท่านโดยปกติ
ติอยู่แล้ว ทีนี้พอทราบข่าวว่านายกจะไปที่เพชรบุรีก็คุณพ่อเขาก็จะไป ทีนี้ก็บอกคุณพ่อว่าอย่าไป เพราะว่าคุณพ่ออายุเยอะกลัวโควิดแปดสิบกว่าค่ะ แต่คุณพ่อก็ไป ค่ะ

เขาบอกสอสอไปกับเออก็วันนี้คุณมีร้อยเอก

ปรากฏตัดภาพไปที่นายก

บิ๊กป๊อกเนี่ยนะฮะพลเอกอนุพงศ์เผาจินดา

เฮลิคอปเตอร์ไปนะฮะเพื่อติดตามการบริหาร
การจัดการน้ำแผนแก้ไขปัญหาน้ำท่วม

นำคณะขึ้นรถตู้เนี่ยหกหกหกหก

แต่ไปกับลุงป้อมเนี่ยห้าสิบกว่าคน

คือเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา

แล้วก็ได้ข่าวว่าท่านก็ไปลื่นล้ม

ห้าสิบห้า ห้าสิบกว่าห้าสิบเอ็ดหรือห้าสิบห้าคะ ห้าสิบห้า ห้าสิบห้า ตามอ่า ของพลเอก ของนายกของนายกก็คือถ้าสมมติก็บอกสามปอคือข่าวก่อนหน้านี้เขาบอกว่าสามปอไม่ถูกกันสามปอทะเลาะกันถูกต้องไหมฮะ
ก็มีข่าวข่าวเกี่ยวกับไม่อภิปรายไม่ไว้วางใจอาจจะได้เปลี่ยนตัวนายกนายกไม่ผ่าน
แต่ปรากฏว่าผ่านอภิปรายไม่ไว้วางใจไปปุ๊บ

เขาจะไม่รักกันก็ต่อเมื่อเขาจะตายจากกัน

อืมอืมอืมอืม อะค่ะ
โอเคพักกันก่อนนะเดี๋ยวช่วงหน้ามาดูสถานการณ์น้ำกันหน่อยนะ

เดี๋ยวหน้าอ่อนนุ่ม เขาเตรียมเตรียมเตรียมเตรียมตัวพายุ
จะลูกใหม่ไปดูไปดูหน่อยฝนถล่มต่อเนื่องนะฮะ
ทำให้น้ำล้นตลิ่งนะครับก็เรียกว่าตอนนี้เนี่ยก็เริ่มที่จะไหลบ่าเข้าท่วมนะฮะ
คือจมไปทันทียี่สิบหลังเลยตอนนี้นะครับ
บอกว่าสถานการณ์อุทธกภัยในพื้นที่จังหวัดพิจิตร
โดยเฉพาะในพื้นที่แม่น้ำยมครับซึ่งไหลผ่านพื้นที่สี่อำเภอ
นั่นก็คืออำเภอสามงามอำเภอโพประทับช้าง
มีที่อำเภอบึงนารางนะครับแล้วก็อำเภอโพทะเล
ที่อำเภอโพทะเลระดับน้ำอยู่ที่ เจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด เมตร
ซึ่งต่ำจากตลิ่งเพียงหนึ่งเมตรเท่านั้นนะฮะ
หลังจากนั้นครับได้มีการล้นตลิ่งนะฮะไหลเข้าไปท่วมบ้านเรือนนะครับ

ในบ้านวัดใหม่ราตบำรุงตระบวน๓ง่าบกว่า๒๐หลังคาเรือน
ชาวบ้านเองก็ต้องใช้เรือแล้วก็เดินลุยน้ำเข้าออกบ้านนะฮะ
เป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนโพประทับช้าง
ก็เปิดเผยบอกว่าต้องนำรถแบ็คโฮลเนี่ยนะครับ
ฝั่งตะวันตกโดยเสริมเป็นคันดินสูงห้าสิบเซนยาวหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
เพื่อป้องกันน้ำจากแม่น้ำยมนะครับแล้วก็น้ำจากทุ่งที่จะเพิ่มระดับอย่างรวดเร็ว
ไม่ให้ไหลเข้าไปท่วมถนนสายดังกล่าว
ขณะเดียวกันนะฮะในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปนะครับ

ท่วมบ้าน พ่อ พ่อ หายใจหรือเปล่า หายใจหรือเปล่า พ่อ น้ำท่วมคฤหาสน์แล้ว ได้ยินเสียง โอ๊ย ลูกเอ้ย โอ๊ย นั่นไงน้ำท่วมคฤหาสน์แล้วเห็นไหมล่ะ ไหล
ตายหรือเปล่าเห็นไหมกลัวตุยไงผมกลัวพ่อตุย พ่อตื่นแล้ว ตื่นไหม ไม่ตื่นนั่งนอนอย่างนี้ อากาศก็คงจะเย็นน่ะเนาะฝนตกอะ
ไม่รู้ตอนนี้เตียงลอยไปกับน้ำหรือเปล่า

เหมือนจะรู้สึกอยู่หลังเนี่ย ตื่นไหมเนี่ย
หายใจหรือเปล่า หายใจหรือเปล่า หายใจหรือเปล่าลูกถาม
คือนี่แหละครับคือลูกสาวคนนี้ชื่อว่าน้องชะลิตานะ
เขาก็บอกครับบอกว่าช่วงเย็นของที่ยี่สิบเอ็ดกันยายน
ทำให้หลายพื้นที่มีน้ำท่วมขังครับ
จังหวะนั้นน้ำมันไหลเข้าไปในบ้าน
ตนเองเป็นห่วงพ่อพ่อนอนหลับอยู่

พยายามปลุกเท่าไหร่พ่อก็ไม่ยอมลุกสักที
ก็คิดว่าพ่อนั้นตุย ก็เอามือไปอังนะฮะปรากฏว่าพ่อไม่ตุยนะฮะ
แต่ว่าปลุกเท่าไหร่พ่อก็ไม่ยอมตื่นก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เนี่ยแหละครับ
เอาไว้ให้พ่อดูตอนที่พ่อตื่นขึ้นมาแกยอมรับนะว่าแกทั้งขำทั้งลุ้นเลย
สุดท้ายพ่อตื่นมาแบบงงแล้วก็ถามว่า น้ำมาจากไหนลูก
แต่อยากจะเตือนพ่อเขาอีกนิดนึง เขา แต่น้ำเข้าบ้านมาหมดแล้ว
ขอเตือนไม่ใช่พ่อพ่อนะวันนี้วันที่เท่าไหร่ละ ยี่สิบสามยี่สิบสี่
เหนืออีสานภาคกลางตะวันออกหนักแน่กรุงเทพก็หนัก
เพราะฉะนั้นเนี่ยยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า สองวันนี้แหละ
ภาคที่ต้องระวังคือเหนืออีสานภาคกลางแล้วก็ตะวันออก
หนักแน่กรุงเทพมหานครก็อยู่ในนั้นด้วยนะฮะ
กำลังจะเล่าเรื่องซูตองเป้นี่อยู่แม่ห้องศรเลยนะเนี่ย
ฮะ เตือนแล้วพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นอีกแล้วค่ะ โอ้ขอบพระคุณมาก

วันหลังบอกเดี๋ยวรถเมย์มั่นใจนี่

พรุ่งนี้เบนซินก็สามสิบเจ็ดจุดเจ็ดหกแล้วแม่
เกือบเกือบสามสิบแปดแล้ว บ้า

พรุ่งนี้ขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้ใครเติมน้ำมันได้ก็เติมนะครับ

ได้เล่าสักทีตั้งแต่ที่เราเอ๊ะเพลิน

ตองเป้นี่ก็ในช่วงสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาต้องบอกจริงว่านักท่องเที่ยวไม่ได้ไปเลยค่ะ
เพราะว่าเขาแบบเดินทางกันไปไม่ได้อะนะคะซึ่งก่อนหน้านั้นแหล่งท่องเที่ยวไม่มีนักท่องเที่ยว
ตอนเนี้ยเริ่มมีกลับไปบ้างนิดนิดหน่อยหน่อยค่ะซึ่งเจ้าของร้านค้าคือนางสมศรีสุริยานะคะ
เขาก็มีการเปิดเผยบอกว่าการท่องเที่ยวที่สะพานซูตองเป้เนี่ย
เริ่มกลับมาคึกคักบ้างนะคะบ้าง
หลังจากเริ่มมีนักท่องเที่ยวเดินทางเข้ามา
ซึ่งก่อนหน้านั้นอย่างที่บอกไปค่ะว่าจากสถานการณ์โควิดสิบเก้า

แล้วล่าสุดเขาก็ทราบมาว่ารัฐบาลจะอนุญาตให้มีการเปิดการท่องเที่ยว
ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีก็จะทำให้ธุรกิจการท่องเที่ยวนั้นฟื้นตัวขึ้น
หลังจากต้องซบเซามาเกือบสองปีแล้วนะคะในหลายพื้นที่เลยทีเดียว
แหล่งข่าวที่บ้านรักไทยเขาก็บอกว่าในช่วงนี้เนี่ยเริ่มมีนักท่องเที่ยวโทรจองที่พักกันมากขึ้น
เพราะว่าช่วงปลายปีบ้านรักไทยสวยมากนะคะ
อากาศจะเย็นมีหมอกแบบน้ำว้งตรงนั้นสวยงามจริง
เขาก็คิดว่าเมื่อรัฐบาลเปิดให้มีการท่องเที่ยวเต็มรูปแบบ
ก็จะทำให้การท่องเที่ยวของแม่ห้องศร

พากันเดินทางมาท่องเที่ยวที่สะพานดังกล่าว
ซึ่งเป็นสะพานไม้ไผ่ข้ามไปในทุ่งนานะคะ

โดยมีความเชื่อกันว่าใครที่ได้เดินบนสะพานนี้เนี่ยนะคะ
อธิษฐานสิ่งใดมักจะได้อย่างสิ่งที่ตัวเองอธิษฐานไป

แล้วนางก็มาขายข้าวตอนนี้สองคนมาขายข้าว
แล้วก็ไปทำในทุ่งนาของนางที่เชียงใหม่

สะพานซูตองเป้อยู่แม่ห้องศรค่ะ

ใช่สวยเนี่ยไปในทุ่งนาแล้วก็ผ่านเข้าไป
เป็นทางเดินยาวเลยเป็นสะพานไม้ไผ่

ต้น นี่ไง ไม่ไม่ไม่มีมีคนซื้อต่อฉันสองแสนห้าฉันจะขายเย็นนี้เธอ ตอนนี้ยังอยู่ไหม ถ้าไม่เลี้ยงเอามานะ เดี๋ยวก็เขาอุตส่าห์ให้หลุดปากพูดอะไรออกไป นี่เธอปลูกว่า นี่เนี่ยเนี่ยเมย์แค่ต้นแค่ เล่าแล้วปิดปากอะ
นี้ได้สองแสน นี่ ฟอร์ม เดี๋ยวก่อนแล้วคนที่ให้เขาใจนี่
เสียใจไม่ขายไม่ขาย เออถ้าจะขายเอามาให้พวกหนูดีกว่าอะคนละต้นพอดีเลย เอามาให้พี่นี่ ไปอย่างเงี้ยเธอแล้วเขาบอกว่าถ้าสมมติเอา
หน่อนะเขาจะเขามาขอซื้อต่อเลยแล้วตอนนี้ฉันเลี้ยงไปเลี้ยงมามันออกหน่อ

อย่างนี้อีกหรือเปล่าหนุ่ม โตไวคุณแม่โตไวอยู่ ต้นใหญ่ก็อาจจะ
ถ้าสมมุติปีหน้ามันคนปลูกเต็มไปหมดแล้วเหลือต้นละห้าบาทสิบบาทล่ะ

อันนี้สีมันเป็นสีออกแดงด้วยนะ
ไม่เดี๋ยวก่อนนะตกลงจะจะจะอ่านอันนั้นหรือจะอ่านหรือจะอ่าน
วันนี้ถึงเชื่อไงตอนแรกหนุ่มเป็นคนบอกฉันเรื่องกล้วยด่างกล้วยด่างมดดำเธอจะต้องเรียกกันนะ
แต่วันนี้มีคนเอามาให้วันเกิดสองต้น
แล้วก็เขาบอกวันนี้สิบล้านบาทขายได้จริง

คือที่จังหวัดระยองครับบริเวณเขายายดานะฮะ
นายนิรินาศเทียนวรโชคเนี่ย
ได้ซื้อกล้วยด่างจากนายสุธานสิทธิธัญญากร

ต้นสีเดียวกันต้นเล็กเหมือนกันเลยของพี่กับของเขาเนี่ยดูสิ

ซึ่งบางคนถามว่าสิบล้านจริงไหมเขาจ่ายมัดจำมาก่อนสี่ล้านห้านะฮะ
ก่อนที่จะนำเงินสดมาจ่ายเพิ่มอีก

ของพี่เลี้ยงอีกนิดนึงก็จะได้สิบล้านอย่างเขาแล้วของพี่

ขานทำไมเก็บไว้สิ
แม่เนี่ยพี่รุษเป็นคนติดต่อให้คนมาซื้อ

แล้วก็จริงคุณนิรินาเนี่ยเขาเปิดเผยว่า
ตนเองเนี่ยทำธุรกิจค้าพลอยอยู่ที่จันทบุรี

จนกระทั่งมาเจอเรื่องกล้วยด่างเนี่ย
อย่างนี้เคนภูมิไม่รวยตายเหรอเธอ มันมันต้อง

แต่แล้วแต่ความสวยด้วย
เคนภูมิเลี้ยงมาหลายปีมาก
ก็เขาบอกว่าตอนนี้ที่บ้านเขามีต้นไม้รวมกัน
มีราคาสิบแปดล้านเขาไม่กล้าขายเลย

แต่เขาบอกว่าแค่กัญชัยเขาบอกว่าแค่หน่อมันก็เป็นแสนแล้วจริง

เก็บไว้อีกรอให้ต้นเท่านั้นก่อน

ลงเร็วนี้หรอกเชื่อหนูจริง

แน่ใจใช่ไหมมันไม่ลงยังอยู่อยู่จะได้เลี้ยงต่อ มันเป็นปีสองปีมาแล้วเนี่ย

เออมีคนซื้อนะแต่ต้นเล็กกว่าเผื่อมีคนมาต่อราคา
เลี้ยงนะแม่เลี้ยงให้ต้นใหญ่เท่านั้นก่อน ก็ให้มาสองต้นไง

มันเป็นพันแดงอินโดก็อันเดียวกันนะครับ
คือจะมีใบด่างสามลายในต้นเดียวประกอบด้วยลายตุ๊กแก่
ลายวากิวก็เหมือนเนื้อวากิวอะค่ะ
จะแบบราคาแบบว่า

แล้วพอเป็นกล้วยด่างที่เจ้าของเดิมคือคุณมดดำราคา

อ้าวพอดีหายแล้วล่ะแองจี้วันนี้
กล้วยด่างต้นนี้จะทำกำไรได้อีก
เพราะว่าตอนนี้มีหน่อออกสามหน่อแล้ว
มีคนจองหน่อนะหน่อละสองล้านบาท
เนี่ยแล้วของพี่มาซื้อเท่าไหร่นะเมื่อกี้ที่พี่บอกอะ
เท่าอะ ใช่ แต่ของเราต้นเล็กๆนี่

ก็นี่เขาถึงบอกว่าเขาขายสองล้านไงเมื่อกี้

เดี๋ยวมันจะไปมีหน่อไม่ต่ำกว่าสิบหน่อซึ่งพ่อค้าเจ้าของกล้วยด่างเขาบอกว่า
สวนกล้วยด่างอินโดอยู่ที่กรุงเทพขายต้นเอ่อต้นต้นพันธุ์ทาง เฟซบุ๊ก ชื่อว่าเอ่อ your
เวนเชอร์เนี่ยนะครับปกติจะมีคนซื้อเพียงต้นละ สองสาม ล้านบาท
แต่ยังไม่มีใครใจถึงเท่ากับคุณนิรินาทเนี่ยควักเงินสิบล้านบาทเพื่อซื้อกล้วยด่างอินโด
ถือว่าสุดยอดมากมาก โอ้ย แพงกว่าแพงกว่านาฬิกาอีกเนอะ อืม
ถ้าเกิดมันกว่าฉันจะเลี้ยงโตแล้วมันมันราคาตกเหลือห้าร้อยพันหนึ่งล่ะ
มันไม่เหมือนลีลาวดีนะตอนหลังมาเนี่ย

ตายไปแล้ว เธอในโลกนี้มีใครปลูกกล้วย
ตายได้บ้าง ทำไมอะ วางอยู่เฉยมันก็โต นี่ไงฉันเนี่ยแม่
เขาเรียกว่าหน่อใช่ไหมมันออกมาเนี่ย นี่เขาเรียกว่าหน่อใช่ป่ะ ตามวิถี
เมื่อกี้มันก็คือหน่ออย่างนี้อย่างนี้ไงแองจี้ที่เขาเรียกว่าหน่อ

กลับไปถามคุณสวนที่บ้าน หายไปหรือยัง เมื่อกี้นี่คุณพูดราคา
เดี๋ยวช่วงหน้านะครับดาราคู่รักช่องน้อยสี

ให้ร่วมยินดีกันอีกไม่นานเกินรอ เมื่อแป๊ะและเต้ยกำลังอ่านข่าวของคู่รัก
มีเพื่อนในกลุ่มหมากคิมกำลังจะแต่งงานมีข่าวดีอีกไม่เกินสามเดือน

ยืนยันว่าไม่ใช่คู่หมากคิมแน่นอน
จากนี้พิธีกรยังบอกอีกว่าเป็นทั้งคู่เป็นนักแสดงของช่องสาม

ทั้งคู่อุ้ยเหลือหมากกับยาย่าสิณเดชน์หมากกับยาย่าเลย
เขาเขาบอกแล้วว่าหมากคิมไม่ใช่เขาบอกว่า

ก็อีกสามเดือนเดี๋ยวก็รู้แล้ว อืมก็เมื่อกี้ในข่าวนั้นบอกว่าอีก เหรอ
เดือนใช่ไหมคะเดี๋ยวรอดูคำตอบก่อนนะแม่
ถือว่าเป็นนางเอกอีกคนนึงของวงการที่นาน
แล้วก็คอสตูมแบบเผ็ดกับเขาสักทีนะคะ
โปรยมาแต่ละหดโอ้โหคุณภาพครับแก้วจริง
แล้วก็เรียกเสียงฮือหาจากชาวเน็ตได้ตลอดด้วยค่ะ
รวมไปถึงภาพล่าสุดที่สาวเบลเพิ่งจะโพสต์ลงในอินสตาแกรม
แม้จะเป็นแบบเกาะอกกับกางเกงขาสั้นนี่นี่
แต่ก็แซ่บจนต้องซีดปากนะคะ

เป็นใคร น้องเบลล่าไง

งจี้โทรไปถามเลยว่าใครจะแต่งงานแองจี้อยากรู้
ถามคุณพี่นั่นแหละ อุ้ย ใครเนี่ย

ไงเธอ แป๊ะและเต้ยวะ คุณคุณแป๊ะหรือ
อยู่กับพี่หนุ่มออกรายการอยู่ เมื่อก่อนนางทำงานกับแป๊ะมาไงเธอ

คุณโทรถามเลยเหรอคะยกสายเลย ใช่ค่ะ

กลัวเขาเปลี่ยนวันขึ้นมาเดี๋ยวเขาข่าวรั่ว
เสียงดังขึ้นมานะ สปีกเกอร์โฟนที่ไม่ค่อยได้ยินเสียง อีกสามเดือนเหรอคะ

ถ้าเหตุการณ์มันไม่ปกติดีก็อาจจะต้องเลื่อน

อ่า ย่อยังไงดีอะ

ผู้ชายหรือผู้หญิง น่าจะรู้จักผู้หญิง ไปขนาดนี้แล้วอะ อ๋อ อะตอบแล้วก็ที่เมื่อกี้เราพูดกันไหมอะก็รู้กัน
หมดแล้วเขาหรือเปล่าเขา อยู่ใน อยู่ ในช่องทั้งคู่เลยเหรอ เขารู้ อีกสาม เดือนเหรอคะไม่เดี๋ยวเผื่อเขาเลื่อนขึ้นมาเดี๋ยวจะ ไม่อยู่ในช่องทั้งคู่หรือเปล่า พี่หนุ่มว่าอยู่ในอยู่ในช่องทั้งคู่หรือเปล่า

รู้จักทั้งสองคนทั้งนั้น พี่หนุ่มรู้จักทั้งคู่ พี่หนุ่มว่างั้นพี่หนุ่มต้องรู้จักทั้งสองคนเพราะพี่หนุ่มเคยสัมภาษณ์ผู้หญิง

อ่าไม่รู้ว่าใช่อย่างที่คิดไว้หรือเปล่าไม่รู้นะ ไม่รู้ไม่รู้คนเดียวกันหรือเปล่าด้วยนะ เอาละ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขาประเด็นต่อค่ะ

นั่นไงพี่หนุ่ม นี่ไง ฮะ ติ๊กเจษฎาพรกัญชัย
ไปดูเรื่องของคุณติ๊กคุณติ๊กหน่อยนะเดี๋ยว

ไปดูคุณติ๊กนะฮะก็เป็นช่างนะช่างในตำนานนะ

สาวนี่กรี๊ดเลยนี่เห็นไหม
หล่อเนอะ หล่อตลอดการจริงพี่ติ๊กอะ
ง่ายๆครับต้องวางคานช่วงล่างใหม่
ต้องใช้สกรูนะครับที่เป็นเกลียวปล่อยปลายสว่าน
อะไรเงี้ยครับแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ครับเหล็กฉาก
แล้วแต่ว่าจะซื้อกี่ไซส์กี่ขนาดนะครับ
มีอะไรมันพังไปเชิญออกมาที่เราหนักเบาเราซ่อมได้
อืม
มีอาการตกท้องช้าง เนื่องจากว่าเป็นไม้อัด
ผมก็เลยต้องเอาไม้จริงเนี่ยมาเสริม

ผสมผสานครับเอาสิ่งที่มีอยู่กับสิ่งที่ไปซื้อมาใหม่
ผมใช้เกลียวปล่อยที่เป็นปลายสว่านเลยทาบเจาะปืดเข้าไปเลยครับ
วิดีโอและซีดีอารมณ์ดีที่ยังไม่ดีจะ ซ่อม ให้ เออดูสิ อะโอเค

เดี๋ยวให้คุณติ๊กทำเสร็จแล้วค่อยเอาถ่ายมาให้ดูแล้วกัน
โอ้โห พักก่อนเดี๋ยวกลับมานะ ทำไมอะ เขาบอก

แล้วไงคือสรุปสุดท้ายคือตอนนี้ยังไม่จบใช่ไหม
ก็คือจบแล้วก็คือคนมีผู้ชนะ
พูด เดี๋ยวคุณผู้ชมงงว่าเราคุยเรื่องอะไร กำลังคุยถึง Squid Game กันอยู่ เออคือติดมากคือเป็นคนที่กลัวกลัวการดูซีรีส์เพราะมันไม่นอนไง จริง ดูแล้วก็ต้องดูยาวเลย อืมเอ้า เรื่องอะไรคะ แต่แต่พี่ดูอีกเรื่องหนึ่งอยู่ตอนเนี้ย เรื่องอะไรวะที่
ตาเป็นสีแดงแล้วตาตาตาแบบเหมือนกับเป็นผู้
พิการทางสายตาแต่ว่าเป็นสีแดงแล้วเพราะว่าเพราะว่ามีมารมาเข้าอยู่ในร่าง อะไร กายหรืออะไรสักอย่างอะเออ อืม พี่เปิดทวิตเตอร์เดี๋ยวมีคนส่งมาบอก อะเดี๋ยวลองดูกันไป เปิดตัวไปเรียบร้อยแล้วสำหรับเออตูมตามเนาะกับแฟนเนาะอาหลี ชื่ออาหลีแต่เขาชื่ออา
เธอผู้หญิงชื่อน้องชื่ออลิก็ดูเหมือนว่าตูมตามเขามีโมเมนต์แบบว่าอุ้ยคนอวด
นพศใหม่เลยล่ะนี่
โดยเฉพาะคลิปวีดีโอที่เจ้าตัวนำมาแชร์เนี่ยควงอาหลีเนี่ยไปออกเดทแบบเรียบง่าย
ด้วยการถ่ายโฟโต้บูธนะครับร่วมกันเป็นครั้งแรก
ซึ่งเป็นเพียงแต่เป็นมุมขี้อ้อนอะไรอย่างนี้ดูดูดูดูอย่างนี้
ในช่วงเวลาที่ได้อยู่กับแฟนก็จะเป็นบทสนทนาของทั้งคู่ที่ทำให้หลายคน
เออเขาก็บอกว่าเป็นแฟนคู่ใหม่ ถูกต้องเรื่องที่ผมบอกคือ
ไปดูได้เลยตอนแรกตอนแรกนางเอกอะตาบอดอืมเออแล้วเสร็จปุ๊บปรากฏว่าหลังจากนั้นเนี่ย
คือเหมือนกับมีเทพมามาช่วยนางเอกคือเอาเอาตาของของพญาปีศาจมาใส่ไว้ในตานางเอก
ทำให้พระเอกอะตาบอดแต่ว่าตาพระเอกจะเป็นสีแดง แล้วพอสองคนนี้มาเจอกันเนี่ย
มันก็จะมีมันมีเรื่องมันมีเรื่องผูกพันกันอะไรอย่างเงี้ยสนุกมากเลยเรื่องเนี้ย
โอเคนี่แนะนำซีรีส์กันไปนะคะ นะอ้าวโอเคพระเอกเท่นะข้ามอย่างนี้เลย
เอกก็น่ารักผมชอบนางเอกคนนี้มากเล่นมาหลายเรื่อง

ให้เยอะ